นี่นะฮะโอ้เห็นแล้วแม่ไม่สบายใจเลย

โพสต์คลิปให้เห็นว่าอดีตลูกสะพ้าย
บีบแก้มนะฮะแล้วก็ป้อนข้าวแม่สามี
แบบทั้งบีบแล้วก็กระแทกช้อนเข้าไป

แล้วมีผู้หญิงเสื้อขาวที่หันหลังให้กล้องเนี่ย
ผมใช้คำว่าอะไรดีอะป้อนเหรอ

กระแทกช้อนเข้าไปโอ้โหคุณยายหัวโค
คือมันไม่ใช่อะนะครับแล้วมันมีอีกมุมหนึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะฮะมันจะมีอีกภาพหนึ่งคือ
บางจังหวะผู้หญิงเสื้อขาวนะเอามือบีบปากอะ
บีบปากให้อ้าแล้วก็เอาช้อนเนี่ยกระแทกเข้าไปอีก นะฮ
เหมือนป้อนข้าวเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีครับ
แม่ผมเอง ซึ่งเบื้องต้นทราบว่าผู้หญิงเสื้อขาวที่อยู่ในคลิป
เป็นอดีตลูกสะพ้ายที่ปัจจุบันเลิกรากันไปแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้ทำแบบนี้ยังไม่มีอะไรแน่ชัด
ว่าทำมาจากสาเหตุอะไร
เนื่องจากเจ้าของคลิปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากเลิกกันไปแล้วนี่นี่ที่ผมบอก
ชาวเน็ตส่วนใหญ่รับไม่ได้กับการกระทำที่เห็นนะครับ

จิตใจทำด้วยอะไรทำไมทำกับคนแก่ได้ถึงขนาดนี้ฮะ